ที่เคยมีข่าวขโมยข้าวหมาได้ไหม
คือลุงผวนเนี่ยจริงคือลืมข้าวกับโครงไก่ไว้ที่บ้านลูกสาว

ก็เลยเห็นว่าหมาจรจัดมันกินอิ่มแล้ว
เลยเอาข้าวมันจะมาให้หมาตัวเอง
ทีนี้ค่ะกำลังใจความช่วยเหลือเนี่ย
ส่งไปให้ทั้งลุงผวนทั้งหมาแมวที่บ้านลุงผวน
ไปดูกันหน่อยค่ะมีให้ที่ดินด้วย
เดี๋ยวจะสร้างบ้านให้กับลุงผวนด้วยนะคะ
นี่มาเต็มท้ายรถเลยคุณ
น้ำดื่มข้าวสารอาหารหมาอาหารแมวน้ำปลาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
คือเนี่ยเขาเอามามอบให้ที่บ้านเขาโปร่ง

ทำให้หมาของลุงผวนไม่ต้องอดข้าวอีกแล้วนะคะ
แล้วยังมีผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าบ้านเขาโปร่งใจเนี่ย
มอบที่ดินให้กับลุงผวนอีกสองงาน
ให้ลุงไปปลูกที่อยู่ได้เลย
เพราะว่าตอนแรกลุงอยู่เป็นเพลิงสังกษีเท่านั้นเอง

ข้างหลังนี่คือที่อยู่ของลุงผวนนะ

ยังมีเสียสองเสียนี่เลยค่ะเสียชัดตลาดไทย
กับเสียอรุณฟาร์มจราเข้ศรีอยุธยา
บอกว่าเดี๋ยวสองเสียจะสร้างบ้านให้กับลุงผวนเอง
เดี๋ยวจะเอาเงินส่วนตัวของเสียมาสร้างให้
ตอนนี้ลุงผวนเอาตังค์ไว้ใช้ก่อนหมื่นนึง

ได้บ้านพร้อมที่ดินได้เงินดูแลตัวเอง

ผวนบอกว่าโอ้โหยกมือไหว้ใหญ่เลยค่ะ

จะมีคนใจบุญช่วยเหลือขนาดนี้

ขอให้ผลบุญที่ทุกคนทำให้ลุงมอบให้ลุงเนี่ย